เอ้าระทึกกันต่อเลยดีกว่านะครับ
ดึกทำไมถึงได้ยินเสียงอยู่ในห้อง

โอ้
หลายคนเขากลัวกันทั้งโลกออนไลน์

ไปบอกว่าเป็นอะไรทำอะไรอยู่ทำอะไร
อยู่ เนี่ย

แล้วดูท่า คือ ไปลำเวลาอื่นไหม
เดี๋ยวมีท่ารำแบบนี้จริงเหรอ?
พี่เบิร์ตอันนี้เขาบอกว่าเป็นรำพม่า
เหรอ ใช่ท่ารำแบบนี้มีคนไปถามเหมือนกันว่าเป็นรำพม่า
เขาก็มีการรำพม่าอยู่บนเวทีมีตอนประกวดเหมือนกัน
ทีหลังรำไทยเถอะ ใช่แล้วก็แบบท่าแบบแบบเนี้ย
โห คือแฟนของผู้หญิงคนนี้เข้าไปก็เอ๊ะ
เสียงอะไรนะสักตีสามเข้าไปดูอ้าว
แฟนซ้อมซ้อมลำอยู่
แม่แต่บรรยากาศกับเพลงกับอะไรกับท่าทางของเธอผมก็ยาวด้วยอะไรด้วย
โอ้โห เหมือนหนังร่างทรงเลยอะ คนไปคอมเมนต์ถามว่า
วิวิแน่ใจนะวิว่าแฟนวิจริง
คนที่เปิดเข้าไปแฟนเขาบอกว่าก็ไม่กล้าทักเหมือนกันไม่รู้ว่า ใช่แฟนตัวเองหรือเปล่าแล้วมันมี ประเด็นด้วยนะคุณ ผู้ชม คน แซวคน เนี่ย โอ้โหดูดิคน โอ้โห
แซวพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดดูในกระจกนั้น บอกว่าอ้าวนี่ใช่คนจริงหรือเปล่าทำไมไม่มีเงาสะท้อนในกระจก เออมุมไม่ได้แหละแหมชาวเน็ตก็ อ่า เฮ้ยมุมมันไม่ได้มั้ง มุมไม่ได้ เขายังคบกันอยู่ไหม คน ดอมคนเขากลัวกัน แต่พี่รัก พี่ไม่ คบแหละ เออ เออ
กลัว นี่ จริงเหรอ ขนาดแฟนเขาลงคลิปนะ